จะพาไปที่นี่จังหวัดกำแพงเพชร
ใครที่มีปัญหาปวดตัวปวดหลังปวดคอ
บางคนอาจจะสนใจเรื่องของเครื่องนอนจากยางพารา
เดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่เขาเย็บเครื่องนอนยางพาราขายสร้างรายได้ค่ะ

เป็นชุดเครื่องนอนที่ผลิตมาจากยางพารา
เขาว่ากันว่ามันจะช่วยลดอาการปวดหลังสำหรับคนที่ปวดหลังปวดคอ
ใช่แล้วค่ะมาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บผ้าเครื่องนอนยางพาราเขาคีรีสนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่แปดทับสองหมู่สามตำบลเขาคีริสอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ตรงนี้มีคุณแม่บังเอิญเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยค่ะรวมตัวกันทดลองนำเศษโฟมยางพาราที่เป็นชิ้นๆนะคะไปใส่ลงในที่นอน
แล้วก็พบว่า ว่านอนสบายแตกต่างจากที่นอนที่เคยนอนมา หลับเต็มตื่
ฟื้นไม่มีเฮ้ย ฟื้นสิฟื้นมาด้วยดิ ฟื้นอยู่ อยู่
คือเขาก็เลยมีการรวมตัวกันว่ามาผลิตและทดลองจำหน่ายในระแวกบ้านกันดูไหม
แล้วก็ลองออกขายตลาดบริเวณใกล้เคียงนะคะ
นี่คุณขาจะบอกว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษโฟมยางพารานะ

ตัดกินนะ ดูนุ่มนิ่มใช่ไหม
คือมันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษโฟมยางพาราแล้ว
คุณแม่บังเอิญเขาใช้เศษผ้าม่านเศษผ้าคอตตอนจากกลุ่มตัดเย็บเสื้อ
แล้วก็เศษผ้าสปอร์ตจากกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ากีฬา
เอามาสร้างสรรค์สินค้าดูแลสุขภาพ
มีทั้งที่นอนยางพาราหมอนยางพาราและเบาะยางพารา
เบาะรองนั่งแบบนี้น่าสนใจไหม

เขาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลเขาคีริส
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว

ได้ไหมจะได้หลับในออฟฟิศได้

ถึงชั้นบน ต้องบอกว่าได้รับความนิยมความไว้วางใจจากลูกค้านะ
กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อกันเยอะมาก
ตอนนี้ยอดจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเนาะ
และเขาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บผ้าเครื่องนอนยางพาราเขาคีริส
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องนอนยางพาราโครงสร้างแบบแยกชิ้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย

และก็ยังมีการสร้างแบรนด์เพียงใจไทยสปาให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภค

ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ที่นี่เป็นผู้สูงอายุด้วย
ค่าแรงในการตัดชิ้นยางก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นยางที่กำหนดให้ตัด
จะบอกว่าเป็นผู้สูงอายุคือดีมากตรงที่ว่าเขาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์

อันนี้สำคัญนะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้านล่างนี้เลย
เพียงใจไทยสปา
หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นไปให้ เอาอันเนี้ย
เอาหมอนรองคอใช่ไหมโอ้โหสนใจเนาะ

สปานะคะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดสินค้าราคา
มันต่างกันเนอะ น่าสนใจนะคะ